โล่งใจขึ้น เราเก็บแค่สมาชิกแรกเข้าเหรอฮะแล้วมีรายเดือนมีอะไรต้องจ่ายไป
ประจำไหมฮะให้กับสมาชิก แล้วแต่
แล้วแต่จะจ่ายค่ะ ค่ะ แล้วแต่จะจ่าย มี

อืมช่วงนี้น่าจะพักไว้ก่อน